คือพูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
ตอนนี้ยังไว้วางใจไม่ได้

แม้ว่าบ้านเราจะฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วก็ตามนะคะ
ล่าสุดเป็นเรื่องดราม่าออกมานะคะ
สอสอพักพลังประชารัฐพักรัฐบาลใช่ไหมคะ

ทำไมอะ ท่านทำซะเองเหรอ ยังไงอะ
ถามอายุท่านได้ไหมอย่าถามอายุผู้หญิง

อย่าถามให้ถามดีกว่าว่างานนี้มากันยังไงกันเนี่ย

คนที่ใส่หน้ากากอนามัยคนนั้นใครอะ
คุณธรรมนัสท่านเลขา ท่านเลขาพรรคพลังประชารัฐเสื้อม่วงใครนะ

ดรแหม่มมาด้วย มากันครบเลยค่ะครบทีม

ลุงป้อม happy birthday ผ่านทางโทรศัพท์
นะคะเออนี่คุณผู้ชมเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเลยนะคะ
นี่ค่ะตรงกลางสสกรณิตงามสุคลรัตนา
ตอนนี้ชาวเน็ตบอกว่าจากงามสุคลรัตนากลายเป็นงามหน้าแล้วไหม
กลายเป็นงามหน้าแล้วหรือเปล่า
เพราะคุณจัดวันเกิดเนี่ยมันจะกลายเป็นคลัสเตอร์วันเกิดไหม

ชวนภาวะได้เหมือนกันค่ะเพราะ
หนึ่งเห็นไหมคะคุณไม่ใส่สวมใส่หน้ากากอนามัย
สองการเว้นระยะห่างทางสังคมโอ้โหตัวติดกันเชียร์
สามแล้วในงานมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ดื่มเครื่องดื่มเข้าใจได้เพราะว่ามีการประกาศให้ดื่มแล้วนะคะ
แต่คำถามเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นประเด็นนะคะ
คือย้อนกลับไปอ๋อจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครขุดคุยนะคะ
เจ้าตัวสสกรณิตท่านโพสต์เอง
โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวขอบคุณแขกเรือที่มาร่วมงาน
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน แล้วมีการโพสต์ภาพดิฉันเข้าไปดู หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ภาพ ภาพในงานวันเกิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ภาพ นี่ ให้เกียรติผู้มาร่วมงานอยากให้ทุกคนได้ออกสื่อหมด ลงทุกภาพไง ให้เกียรติผู้มา ร่วมงาน
ท่าเทียมกัน มีมีใส่ทุกคนทั้งหมดกี่ภาพหรือ นับได้ไหม นี่อันนี้ตอนนั่งทานข้าวกันตอนรับของขวัญตอนเดินไปรับที่ประตูมีหมด
เลยค่ะนะคะใครบ้างล่ะที่มาเมื่อสักครู่เห็นไปแล้ว อ่านะคะเห็นไป ท่านธรรมนัส
คุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่านยืนยันว่าไม่ได้กาดตก
ไม่ได้ละเลยในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
คือท่านบอกว่าเอาตั้งแต่ประตูเข้างานเลย
มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ให้
แล้วที่ ทุกคนแขกทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคน
ทุกคนฉีดวัคซีนครบแล้วอย่างน้อย สองถึงสาม เข็ม
บอกแบบนี้ชี้แจงแบบนี้นะคะ
แต่ประเด็นที่เป็นดราม่าสุดเลยเรื่องของการไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
ยังไงล่ะท่านคือตอนนั่งทานข้าวไม่ใส่หน้ากากอนามัยเข้าใจได้
แน่นอนสิฮะ ถูกต้องไม่ต้องเป็นสสหรอกค่ะ
เราเนี่ยประชาชนทั่วไปใครใส่หน้ากากอนามัยทานข้าวบ้างอันนี้เข้าใจได้
แต่สิ่งที่ยากจะเข้าใจคือภาพเหล่านี้
เวลารับของถ่ายภาพหมู่แบบนี้ตัวชิดติดกันไม่ใส่หน้ากากอนามัย
สสกรณิตบอกว่าขอขออะไรคะขอความเห็นใจ
เพราะปกติแล้วเจ้าของงานหรือเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคน
ก็อยากจะถ่ายรูปเก็บความทรงจำดีในวันสำคัญ
ด้วยการถอดหน้ากากอนามัยอยากโชว์ความสวยความหล่อไง
ไม่ใช่คนเราจะอายุห้าสิบสองปีทุกปีนะปีนี้ห้าสิบสองพอดี
แล้วถ้าเกิดประชาชนทำบ้างจะว่ากาดตกหรือเปล่าอันนี้ขอถามแทน
ถามใครคะถามลอยถามแทนนี่แหละฮะ
ถามลอยไม่รู้ใครฟังก็ฟังใครอยากตอบก็ตอบ
ถามลุงป้อมไหมถามลุงป้อมเพราะลุงป้อมเป็นหัวหน้าพัก
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาพาดหัวข่าวต้องใช้คำว่าลุงป้อมโดดป้องกรณิต
อ่า ไม่มีบ่นสักคำเลย
ไม่เลยค่ะพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะคะออกมา
ใช้คำว่าปกป้องก็ไม่น่าจะผิดท่านบอกว่าเรื่องของการจัดงานดังกล่าวเป็นเรื่องของสส
สอสอเขารู้กันอยู่แล้วว่าการจัดงานแบบนี้มีการจำกัดผู้ร่วมงานไม่เกินห้าสิบคน
ภาพที่ออกมาก็เป็นภาพถอดหน้ากากระหว่างที่ทานข้าว
แล้วที่สำคัญลุงป้อมเนี่ยสอบถามไปที่สสที่ไปร่วมงานแล้วทุกคนใส่แมสนอกจากตอนทานข้าวเท่านั้น
มีจังหวะหนึ่งลุงป้อมหันมาถามสื่อถามหน่อยพวกคุณน่ะเวลาคุณทานข้าวกันน่ะคุณใส่หน้ากากทานข้าวเหรอ
เราก็ไม่ได้ใส่หรอก ไม่ได้ ไม่กล้าตอบ ค่ะ ไม่กล้าตอบเลย ไม่มีคำอื่นคำตอบอื่นแล้วฮะลุงป้อม
ลุงป้อมโดดป้องลุงตู่ลุงตู่เหมือนกับแหมไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่
เพราะลุงตู่บอกว่าอย่าให้เกิดปัญหานะเพราะไอ้ปัญหาที่เกิดเนี่ยมันก็วกกลับมาที่ผมไม่งั้นก็รัฐบาลอีก
ลุงตู่บอกว่าเตือนไปแล้วเป็นเรื่องของเขาที่ต้องระมัดระวังหากมีการแพร่ระบาดก็ต้องรับผิดชอบ
ใครจัดอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังสิ่งสำคัญวันนี้แม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
ถ้าจะจัดงานต้องทำตามมาตรการและมีการขออนุมัติอย่างเป็นทางการงานนี้ได้ขอไหมคะขอแล้ว นะ อืม
ก็จบดราม่าแต่ว่ามันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สังคมจะมีการตั้งคำถามกลับไป